เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคุณ ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราเล่าข่าว
ตำรวจเขาไปจับคนที่เล่นไพ่
เวลาที่ตำรวจเข้าไปถึงส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ
บุกจับเลยคนที่เล่นการพนันอยู่ก็จะวิ่งหนี
ตำรวจก็วิ่งกวดตามเลยฮะ ใช่
แต่ว่าคราวนี้ค่ะตำรวจก็ไปจับเหมือนกัน
กลางวงไพ่เลยแต่นักพนันไม่วิ่งหนี
แล้วตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรต่อด้วย
ไม่ได้จับสักคนเลย ใช่ไปดูกันค่ะ ยายเล่นตามจักบาท โอ้ล่าเล่นปอกดัมมี่บ่ นี่แหละมีกันแค่นี้ไม่มี
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม
พอตำรวจเปิดประตูเข้าไปเจอกลุ่มคุณยายค่ะ
หลักฐานก็คามืออย่างที่เห็นเลยนะคะ
ทีนี้ คุณยายเนี่ย เขา อายุ นี่ก็เจ็ดสิบแปดสิบกันแล้วเนาะ ได้ผสมติดบ่ได้ ใช้จักบาทละ ยาย
ผมรู้แล้วทำไมถึงไม่วิ่งหนีกันฮะ

แล้ว ใช่ค่ะเพราะเอาจริงนะ

บอกอะไรแต่ละคนนะคะชัดเจนเลยนะ

ยายเล่นไปด้วยเลี้ยงหลานไปด้วย

ยายเนี่ยอายุหลายปานไหนเนี่ย เจ็ดสิบบ่ แปดสิบยายเนี่ยเท่าไหร่ ของยายเท่าไหร่ ยายซื้อ เนี่ย แปดสิบ ไอ้นั่นหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด

ยัง ยายชื่อหยัง กิมส่วน ยายคนนี้ชื่ออะไร ยายคนนี้ชื่ออะไร ครับผม คะ ชื่อกิมส่วนค่ะ ค่ะ แสวง บุญมา
เล่นหลายเนอะเพราะยายก็อายุหลายแล้วเด้อ
ตาละบาทนะคะที่คุณยายเล่น
ทีนี้คลิปนี้ค่ะในเฟซบุ๊คเขาก็ระบุเนี่ยแบบนี้
เขียนว่าแฮชแท็กตำรวจกะไหนทำไมน่ารักจัง
กิจกรรมยามว่างของคุณยายได้พบเพื่อนก็เล่นตาก็เล่นกันตาละบาทเนาะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่ารักเข้าใจคุณยายก็เลยไม่จับกุม
แฮชแท็กอย่าว่าเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วก็แฮชแท็กสามขาสองร้อยกว่าปีตำรวจที่ไหนน่ารักแท้
สามขาสองร้อยกว่าปีก็คืออายุรวมกันทั้งคุณยายสามท่านนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยบอกคนแก่ส่วนมากเป็นโรคสมองเสื่อม
เป็นอัลไซเมอร์หลงลืมคนสูงอายุเนี่ยต้องฝึกคิดบ่อย
เล่นเกมเล่นไพ่ก็ได้แต่อย่าเล่นเป็นการพนัน
เล่นกันตาละบาทสองบาทพอถ้าเกิดว่าเยอะเดี๋ยวเสียเวลา
แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการติดการพนัน ครับ
แล้วก็บอกถึงลูกหลานด้วยนะ อะมีเวลาก็แวะมาคุยกับยายมาเล่นกับยาย หน่อย เออ เออนะฮะ เพราะยายเนี่ยเวลาเล่นอย่างนี้ก็ต้องใช้สายตาเยอะ เราก็เป็นห่วงสายตาของคุณยาย สุขภาพของคุณยาย นะแต่ ใช้
โลกโซเชียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อีกด้านหนึ่งก็บอกอันนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย
เล่นการพนันทำไมตำรวจไม่จับอะไรแบบนี้นะคะ